วันเสาร์นี้มันเต็มร้อยไปกับ
นักล่าวิญญาณโรเบิร์ตวิทเทเกอร์
บวกกับจาเรตคันโนเนีย
และไฟล์สุดเดือดของนักสู้สาว
ระหว่างเมอร์ฟี่ลุยกับชาคิโรวา

เสาร์ที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคมนี้ สี่ทุ่มเป็นต้นไป
ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง